คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ชาวนาก็เอาข้าวมาตากไว้ไล่ความชื้นขายจะได้ราคาดีนะ
แต่จุดที่ตากที่ดีที่สุดแล้วก็บอกไม่ต้องไปเสียค่าเช่าลานตากเนี่ยคือ
คือถนนคือจะใช้คำว่าจุดที่ตากที่ดีที่สุดเนี่ยคนใช้รถใช้ถนนจะแบบ
คือดีที่สุดของชาวนาไง ใช่คุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่แหละไอ้คำว่าดีที่สุดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
เลยจะเอาภาพต่อไปให้ดูอธิบายสั้นก่อน
ถนนมันเป็นเลนสวนนะแล้วพอตากข้าวไปแล้วหนึ่งเลนอีกเลนนึงอะกระบะจอดอยู่
ถ้าคุณผู้ชมเป็นรถเก๋งคันนี้ จะขับไป ยังไงดีคุณผู้ชม
แล้วบังเอิญล้อเราไปเหยียบข้าวลุง ลุงด่าเลย
ลุงด่ามาถึงแม่เลยค่ะด่าถึงพ่อของคนที่เป็นผู้ชายสองคนในรถเก่งคันนี้เลย
เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะจังหวะนี้จริงเขาอยู่ทางเดียวกันกับรถกระบะเลย
แล้วพอขับผ่านมาเหยียบแล้วเนี่ยจังหวะนั้นคือล้อฝั่งขวาเหยียบไปแล้ว
แล้วเขาก็ยูเทิร์นกลับมาเลยกลายมาเป็นคลิปนี้ค่ะ
เคลียร์กับลุงนะดูคลิปกันหน่อยฮะ
นี่ชะโงกดูใหญ่เลยพี่เสื้อสีออกแดงที่เป็นเจ้าของกระบะ
พี่พี่มาจอดตรงนี้เนี่ยแล้วดูสิกลายเป็นลุงแกก็ไม่พอใจ
ก็มาด่าผู้ชายสองคนที่อยู่ในรถเก๋งเนี่ยค่ะ
สิ่งที่เขาถามเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยหลายคนก็ขึ้นนะ
ขึ้นปั๊บแล้วเป็นยังไงผู้ชายสองคนที่อยู่ในรถเก๋งเนี่ย
เขาลงไปเคลียร์กับลุงนะ

ดูครับ ตากข้าวใส่ถนนแล้วก็ยังมาว่า

เนี่ย ตาเขาเส้นถนนแล้วทางซ้ำนี่ให้ผมไปทางไหนเอา
ผมถามว่าผมผิดหมองไหนเอา ผมถาม

เขาน่ะ เออมันเหยียบเขาตาเขาใช่
ตาเขาเสียใจ มันมีแบงค์เล่นเนี่ยอยู่เนี่ย เบิ่ง
ผมกับลูกชาวนาคือกัน ผมเห็นหน้าคือกัน
เข้าใจอยู่ผมกับลูกชาวหน้าคือกันตา
ตาสิมาใส่อารมณ์ใส่ผมจังสิมันบ่

ผิดใจคนตาเขากับผิดใจคนขับรถคือกัน

เล่นเหลียงเหลียง
เอารถผมหวิดบ่ผมถามว่ารถผม
ผิดบ่ ตามมา

โอ้โหสองหนุ่มในรถต้อง

ระบะมาจอดอยู่อะโอ้ยจะ

ใช่แล้วตอนมาตอนมา

เราโทรไปหาคุณแมนคุณแมนบอก

ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณแมนบอกว่ามันเกิดขึ้นที่บ้านโคกล่าม
ที่อำเภอจตุรพิมารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ

ข้อกฎหมายที่จะบอกเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าการตากข้าวเปลือกบนถนนจริงมันผิดพรบทางหลวงนะ

จำคุกถึงสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาท
หรือว่าทั้งจำแล้วก็ปรับอันนี้คือโทษนะ

เรื่องดราม่าเรื่องนี้นะ ใช่